ไม่เอาอะไรแล้วอะ ถ้าพ่อแม่ดูอยู่
ถ้าจำผมได้นะ มาหา
ยายเถอะขอแค่อย่างเดียวไม่

ได้ หายายดูแลเขา
ก่อนที่เขาจะไม่อยู่ใช่ฮะ

ก็ต้องไปครับ
ต้องยอมรับว่าก็ต้องไป ในความคิดของ

อันดับ๖๓๕จัดใช้วิจิตร
ไป ก็มีผูกพัน

เราไปไหน เราไม่ได้คิด
มากค่ะบอกไปเถอะ ไปเถอะ
ลูกไปเพราะว่าช่วยชาติ

อยู่ได้ขายของกินไป
วันหนึ่งว่าอาทิตย์จะไป
ครั้งไปเยี่ยมเยี่ยม

ให้เขาอยู่สบาย
เราก็พอใจแล้วบอกเขา
ค่ะ ตบหัวเขาเอ้ย อายุ

ลูกตัวดีเดี๋ยว
ก็ได้ออกเดี๋ยวเขาก็รักเรา สวัสดีค่ะ

นั้นจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตที่

คือเอาตรงนะคะคุณผู้ชมคือ

คนก็รู้จักตัวเขารู้จักครอบ

เองนะคะหรือว่าจากคสชเองจะทำ

นะคะแต่ว่าเรื่องนี้มาเล่า

เรื่องอย่างละเอียด

คุณศักดิ์ฤทธิ์ศรีสุนทร

อันดับ๖๓๕จัดใช้วิจิตร

นะคะคุณยายตอนนี้เอา

รู้สึกยังไงคิดอะไร

ตอนนั้นก็คิดอยู่ค่ะ
ว่ามันเสียใจหน่อยว่า

ตีเรา ยังคิด โดนโจมตี

มาเยอะแยะ ก็คิดไป คิดไปเรื่อย

ก็กลัวก็คิดว่าไปอย่าง

เข้ามาอย่างนี้เขาได้รู้
ไม่รู้เขามาอย่างนี้

ก็ดีขึ้นค่ะตอนนี้

ยังค่ะ ยังไม่กังวลนะคะตอนนี้สิ่ง

เรื่องอะไรไหมคะไม่มีค่ะไม่มี

อยู่สบายไม่มี

เวลาพอสมควรเนี่ยนะคะ

เนี่ย คุณยายจะจะ

ลำบากตอนไหนบ้าง ก็ทำ
เราเหมือนปัจจุบันที่อยู่ทุก

เลยเหรอ ลำบากก็ทนเอาจนกว่าเขาจะ

สมมุติหลังต้องเข้ากรมแล้วเนี่ย

แต่เขาสบายดีเยี่ยมค่ะ

กังวลกลัวหลานลำบากว่างั้น

ตัวเราไม่เสียได้แล้วแก่แล้ว อืมจะรีบ

นะคะหลังครับมีรอยยิ้ม

แบบนั่งติดกันอยู่อะยายกับหลาน

กำลังใจทั่วไป

อันดับ๖๓๕จัดใช้วิจิตร

ในการที่ว่าจะมา
ดูยายแทนผมอะไรอย่างนี้
ผมก็เกิดความดีใจ
ให้ยิ้มได้และคิดได้อีกมุมหนึ่งครับ
นี่ย้อนกลับไปนะคะ
เรามารู้ตอนไหนว่า

เป็นคนบอกหลังอ๋อก็คือว่า
อนครับส่งมาให้ดูเนี่ยเหมือนใช่

มาให้ดูก็บอกใช่แล้วมา
ยังไงพอผมเข้าไปในเฟซบุ๊ก
คนดูประมาณล้านหนึ่ง
นั่นคือไวมาก ก็ตกใจ เป็นไงตกใจหรือว่ายังไง

ทั่งสำนักข่าวทั่วไปก็ก็ทำ

ว่าเป็นได้ยังไงมันเป็น
ไปได้ยังไง แล้วมันเกิด

รู้ครับคือตอนนั้นผมคิดผมคิด
เดียวโดนแล้วเครียดเลย

รู้เลยเหรอว่าถูกถ่ายคลิป

หน้าผมไม่สนใจเลย
ตอนสภาพที่คนต้องหิ้วปีกเนี่ย

รงครับ เขาล้มลงไปค่ะ อืมล้มลงไปเลยเขาเล่าให้
ใช่ไหมยาย มันพังหมด เนี่ยคือ

คือว่ามันช็อกครับ ช็อกไปว่า โอ้เขาจะ
ยังไงคือภาพทุกอย่าง
มันขึ้นมาหมด ทำยังไงต่อ

ดังเดย์ครับ แล้วตอนนั้นตอนที่

เย็นน้องค่อยคิด ค่ะ

ก็บอกว่าเราไปฝึกเราได้กลับอืม

นาคตที่สบายให้แกได้สบายตอน
ก็ได้อย่างเรียนต่อ
ข้างในมีเรามีเงิน

ก็ได้ไม่ต้องเสียใจครับ คือก็ได้

คุณยายขอย้อนนิดเดียวนะคะย้อน
ไปก่อนเขาออกจากบ้าน

ออกมาจากบ้าน เขาไม่พูด
นะคะ เขาไปแต่เช้าเลยค่ะ

หน่อยมีไหม
ที่บ้านอย่างเดียวเขาก็
ไม่ได้บอก ตอนเขาออกไปตอนเช้า
ไม่เห็นใช่ไหมคะ

ถามว่าไปไหน ไปนู่น
ไปแต่เช้า แล้วคืนก่อน
หน้าล่ะได้คุยกันไหมคะ
ยังเขาก็ไม่ได้บอกไม่ได้คุย
ค่ะ ไม่ได้คุย เขาก็ไปเลย

ไว้บ้างก็คุยครับบอกว่ายาย
ถ้าโดนถ้าโดนยายว่าไงเนี่ย
เขาก็บอกว่าเป็นก็ได้ไม่
เป็นก็ได้ก็เขาก็ครึ่งกลาง
แล้วพูดไหมว่ากังวลอะไรคิดยังไงได้คุยกันไหมคะยายหลานสองคน

หาครับ แล้วเราไม่รู้สึกหรอว่ายายอยู่ได้จริงยายพูดอย่างนี้

แล้วครับพี่ว่าเขาอยู่เขาอยู่

เพราะเราคอยอยู่คอยช่วยคอย

ห่วงเนี่ยห่วงตอนไหนคือตอนไหนที่

ถ้าหลังไม่อยู่ยายจะทำ

หนึ่งเข้ามุงนอน นอนอย่างเดียวแกมองไม่เห็นเขาก็ให้

ผ้าให้ตาไม่ค่อยเห็นเดินกลางคืนเดินยาก อ๋อเออ

ตอนกลางคืนเนอะคือพายายเข้านอนตลอด

ไม่ได้ส่ง อ๋อแล้วทำยังไงอะ

กลับมา อ้าวเหรอคะยายก็รอเลย รอ รอจนกว่าเขาจะกลับมา

แบบสามเดือนยังร้องแวะอยู่เลยเนอะ
เขา กลัวเขาจะไปไหน
มาไหน กลัวคนจะคิด

โอ้ผัดกันห่วงแล้วเนี่ย

เนาะนะคะคือหลังน่ะคิดว่า

ยายเข้านอนไม่ได้แน่ เพราะว่า ได้ค่ะ ได้.

อันดับ๖๓๕จัดใช้วิจิตร
ห่วงไงใช่ไหมคนนี้เขาห่วง ค่ะ

ไม่ได้ ตอน ได้จ้ะ

อันดับ๖๓๕จัดใช้วิจิตร
อย่างนี้เข้าห้องน้ำอาบน้ำคุณยายทำ

ใช่ครับ

เมื่อไหร่ นานหรือยัง

ต้องออกจากโรงพยาบาล โอ้น่ะ
ยังไม่หายดียังไม่หายทีนี้

ตอนที่ได้ใบแดงน่ะมันก็เหมือน

มันพังหมดใช่ไหม ใช่ค่ะ

คะตอนก่อนไปว่าแบบเฮ้ยมันห้าสิบห้าสิบหรือยังไง

วันนั้นน่ะไม่มีใครไปไป

คน ป้าก็ไม่ได้ไป

ไป เราไม่มีสิทธิ์
ที่จะไปนั่งคุยกับใครไง
ถ้าโดนจะว่าไหม จะดี
ไหมหรืออะไรเออถ้ามีคนอยู่ข้าง
ก็จะบอกว่าเป็นก็ดีดี

อันดับ๖๓๕จัดใช้วิจิตร

ไม่มี เออ จังหวะ

แล้วจับขึ้นมาคือมีเคล็ดมีอะไร

ความกังวลเราเนี่ยเรื่องจับเหรอครับ
อืม ก็จับไปแล้วก็ขึ้นเลยอืม
ก็แดงเลยครับ ถึงแม้ว่าจริง

คือห่วงคนนี้แหละใช่ห่วงคนนี้
คุณยายค่ะนักข่าวตามไปบ้าน

แบบนี้คุณยายมีลูกสี่คนนะคะ

เป็นลูกคนสุดท้องคุณยายลูกสาวสี่คน
นะคะอ่าลูกลูกคนที่สี่คือ
แม่ของหลังนะคะแล้วที่

ลูกคนที่สองลูกคนที่หนึ่งเนี่ยที่

แล้วก็คือรับจ้างทั่วไปนะคะ

เป็นป้าของหลังแต่ว่าอันนี้
อนุญาตพูดแทนนะคะคือคุณป้าป่วยยัง

อาจจะเกิดคำถามขึ้นมาค่ะคุณยายว่า
จริงที่บ้านก็มีคนอยู่อีกตั้งสองคนนะ
เอางี้เรียนขออนุญาตพูดถึงคุณป้าท่านเดียวก่อน

หาเงินหาทองเข้ามาในบ้านได้

คนที่รับหน้าที่ในการหาเงิน
ในการใช้สำหรับทุกคนในบ้าน

ใช้ อ่า อืม

เราอยู่ในสายกับทางโฆษกองทัพ

คุณจอมขวัญครับ ค่ะ ขออภัยค่ะให้รอเมื่อสักครู่นี้

เลยได้ฟังไปพร้อมกันเลยนะคะ ไม่ไม่ได้ยินทางคุณยายกับน้องหลังเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าได้ยินเสียงคุณจอมขวัญแว่วๆนิดๆฮะแต่ ก็ไม่เป็นไรครับผมอ๋อค่ะ อ๋อ ได้ดิฉัน สรุปคร่าวๆค่ะไม่

นี้ไปแล้วก็คือว่าเป็นรูปธรรมเนี่ยค่ะลักษณะความช่วยเหลือเอาครอบครัวนี้เป็นตัวอย่างก่อนครอบครัว
นี่เป็นตัวอย่างเนี่ยทางทางทัพบกเนี่ยวิธีการช่วยเหลือครอบครัวที่ลูกหลานเขาไปทหารเนี่ยนะคะ
ลักษณะการช่วยจะเป็นยังไงระหว่างที่เข้าไปเป็นทหารเกณฑ์คะ
จริงตอนนี้ผมเองไม่มีข้อมูลในเชิงเชิงลึกจริงนะครับ
แต่ว่าผมก็เล่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเฉยว่า
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาให้ความใส่ใจกับพลทหารอยู่แล้ว
ยิ่งในสมัยปัจจุบันเนี่ยก็ไม่เคยคิดว่า
อะไรอย่างเงี้ยนะครับคงคงไม่ใช่แล้วตอนนี้
เมื่อเมื่อสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปหลังๆเนี่ย ผู้บังคับบัญชาเองเนี่ยส่วนใหญ่เขาเขาจะคอยสอบถาม
แล้วก็ดูเขาจะดูกันอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะเขาถือว่า เมื่อเมื่อใดก็ตามที่มีบุคคลเนี่ย
มาอยู่ในความรับผิดชอบเนี่ยเขาก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ
เพราะอย่างบางกรณีเนี่ยเมื่อเรามีกำลังพลเนี่ยหรือเพื่อนร่วมงานที่เข้ามาร่วมงานกันแล้วเนี่ย
ถ้าอยู่ในสภาพที่ ทำงานแล้วสภาพจิตใจไม่ไม่ดีอะนะมันก็งานมันก็ไม่มีประสิทธิภาพ
เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ผู้ค้ำหน่วยเองเขาก็ต้องแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ

แต่ส่วนใหญ่มันเป็นเราเรียกว่าเหมือนเหมือนธรรมเนียมปฏิบัติ

มากกว่าที่เราต้องดูแลผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ
ไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ภายในหน่วยหรือนอกหน่วย
ก็ทำให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม
แล้วก็ใกล้เคียงกับบุคคลอื่นที่อยู่ในหน่วยเดียวกันอย่างนี้
โฆษกค่ะเรียนลองถามเพิ่มเติมนะคะ
คือเคยมีตัวอย่างก่อนหน้านี้ให้รับรู้ไหมคะ

อาจจะฝึกสั้นกว่าเพื่อนแล้วก็ออกมาดูครอบครัว
หรือลักษณะการบังคับบัญชาว่าให้ส่วนอื่นของกองทัพบกเนี่ย
เวียนไปดูเอาเงินไปช่วย
หรือแค่ไปลองดูว่าป่วยไหมเจ็บไหมเป็นยังไงบ้างตอนนี้
เอามาบอกลูกหลานเขาตอนที่ฝึกทหารอยู่
ลักษณะที่มันผ่านมามันมียังไงเป็นตัวอย่างไหมคะท่าน
ถ้าพูดถึงถ้ามองไปที่ตัว คุณยายหรือญาติผู้ใหญ่เขาเนี่ยนะ
ถ้าเจ็บป่วยเนี่ยส่วนใหญ่กองทัพสนับสนุนได้
หมายถึงว่าก็พยายามที่จะ หาช่องทางในการที่จะดูแลอาการเจ็บป่วยนะ
โรงพยาบาลทหารก็ดีหรือโรงพยาบาลรัฐก็ดี

ส่วนเรื่องแต่ส่วนเรื่องเงินเนี่ยส่วนใหญ่ผมผมตรงนี้เองเนี่ย
ถ้าปัญหาเรื่องเหล่านี้ส่วนใหญ่จะค่อนข้างมีกันเยอะ
ต้องยอมรับว่าถ้าคนในวัยนี้นะครับ
วัยหนุ่มแล้วก็อายุขนาดนี้ส่วนใหญ่ก็บางคนก็
ถ้าไม่ได้เรียนรอดอหรือไม่ได้เรียนหนังสือ
ส่วนใหญ่ก็จะทำงานแล้วล่ะว่าง่ายๆนะครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็คงมีภาระที่ใกล้เคียงกัน
แต่ในระยะหลังๆเนี่ยถ้าเป็นเรื่องเงินเนี่ย
ก็พยายามทางทางทางภาคราชการเนี่ยนะก็พยายามที่จะปรับ
ในเรื่องของพลทหารเองก็ให้มีรายได้บ้าง

ตรงนี้เองก็ ค่ะ

คือเขาจะได้สิทธิ์ในลักษณะที่
อาจจะฝึกสั้นกว่าเพื่อนกลับบ้านได้บ่อยกว่าเพื่อน

เพราะว่ามันต้องอยู่ที่ผู้บังคับบัญชาหรือผู้บังคับหน่วย
หรือคนที่เป็นผู้บังคับจาโดยตรงมากกว่า
ก็มีนะครับโดยปกติวันลาเนี่ย
มันก็คงคงมีเวลาให้อยู่แล้วประมาณสักสิบวัน
ใช่ไหมถ้าเทียบดูแล้วมันก็ไม่น้อยอยู่เหมือนกัน

ผมเห็นบางทีเนี่ย ตามเหตุผลความจำเป็นเนี่ย

ซึ่งตรงนี้เราตอบไปก่อนไม่ได้มันต้องดูตามสถานการณ์
คือขึ้นกับดุลพินิษฐ์ของผู้บังคับบัญชาล่ะแต่ละกรณีไปใช่ไหมคะ

เพราะฉะนั้นขอคำถามสุดท้ายค่ะท่านโฆษกค่ะ
ที่ฉันถามเพราะว่าคือประเด็นเรื่องนี้พอมันมีข่าว

เรียนถามแทนนะคะประเด็นที่เขาบวกเข้ามาคือว่า
ถ้าครอบครัวนี้ได้สิทธิ์ในลักษณะแบบนี้คำถามก็คือว่า
กองทัพบกจะบริหารจัดการอย่างไรหรือแม้กระทั่งทัพอื่นด้วยเนี่ยนะคะ
คนที่โดนเกณฑ์เข้าไปจะบริหารจัดการอย่างไร
ถ้าเขาเป็นลูกเป็นหลานคนที่ก็ยากจน
เขาต้องดูแลมีภาระหน้าที่ในครอบครัว
มันไม่ใช่ครอบครัวนี้ครอบครัวเดียวแน่ค่ะ
อย่างที่เรียนคืออาจจะอาจจะพูดเฉพาะเจาะจงตอนนี้ไม่ได้
เพราะว่ามันมีรายละเอียดปีกย่อยเยอะครับ
ถ้าบางคนเนี่ยยังเห็นนะผมยกตัวอย่าง
อย่างมีบางที มีน้องพลทหารเนี่ยบางทีบ้านที่อยู่เนี่ย
พังทลายหรือซอมซ่ออะไรต่าง
ผมเห็นทางหน่วยเขาก็ระดมกันช่วยกันเอาเพื่อนทหารนั่นแหละไปช่วยกันทำ
เพราะทหารเองก็มีหน้าที่ในการจะช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้ว
ก็ไม่ได้ระบุว่ามันจะต้องเป็นประชาชนที่อยู่ในสถานะประชาชนธรรมดาหรือ
หรือมีหน้าที่รับราชการทหารใช่ไหมฮะ
เขาก็มีนะไปลุมกันแล้วก็ทำกัน
เพราะฉะนั้นชัดเจนสุดเนี่ยเราต้องถามหน่วยที่เขาสังกัดถูกไหมคะ

ใช่ฮะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าถ้าเราติดตามข่าวสารเนี่ย
เราก็จะเห็นว่า ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา
พอพอถึงเวลาจริงแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับ

แต่เท่าที่ผมเห็นจากผ่านสื่อเนี่ยแหละ
แล้วก็มีการรายงานบ้างตามสายงาน
ก็จริงน่าจะเป็นการเหมือนกับว่าอาจจะกังวลไปก่อน

ว่าน้องหลังเนี่ยยังไงก็ทำหน้าที่ได้
แล้วก็คง ไม่ไม่ไม่เสีย เขาเรียกว่าไม่เสีย ภาระในการที่จะต้อง ดูแลทางบ้าน ค่ะ
หรือภาระในทางราชการผมว่าพอบริหารจัดการได้ครับผม

ผมครับผม ได้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เราพักกัน
สักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมา

แต่ที่แน่บ้านอยู่ภาษีเจริญนะคะซอยเทิดไทยห้าสิบเก้านี้ตามข่าวเนาะ
แล้วคุณยายต้องไปซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างวัตถุดิบที่จะร้อยพวงมาลัยขายเนี่ย
ที่ปากคลองตลาดเดี๋ยวคำนวณเวลาให้ว่ายายไปกี่ชั่วโมงสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่นักข่าวตามไปที่บ้านก็จะเห็นว่ามีคุณป้าสองท่าน
แต่ท่านหนึ่งเนี่ยท่านป่วยนะคะเข้าใจอีกท่านหนึ่งที่มีลูกชายอายุสิบหกปี
ก็คือว่าเขาดูแลไม่ถึงมือเหมือนผม
คือผมดูแลถึงมือของถึงมือของกินถึงมือเงินใช้ถึงมือ
แต่เขาไม่ได้ทำงานเขาก็ไม่ถึงมือ
ในความรู้สึกสมมุติยายต้องการยาไม่มีตังค์
ก็ต้องผมไปหามาให้
คือถึงมือทันทีทันใจครับก็คือเขา
ทันทีทันใจเลยเหรอหลานคนนี้

คุณยายมีโรคประจำตัวอยู่ไหมคะตอนนี้
ก็มีบ้างความดันต่ำ
ความดันต่ำแล้วไปหาหมอหมอนัดบ่อยไหมคะ

เจ็บหลังปวดขาปวดเข่ายังไงบ้างคุณยายเป็นอะไรบ้าง
ปวดขาเดินไม่ค่อยได้ตาก็ฟางเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ค่ะ

ดอกมงดอกไม้มาร้อยมาลัยเองอยู่ใช่ไหมคะ
จากที่เห็นไทยรัฐเขาไปตามไปตาม

คุณยายเวลาไปไปกับไปกับไอ้หนุ่มน้อยนี่ไหม

คนนี้ทำงาน ทำงานยายไปคนเดียวยายไปยังไงคะ ครับ
ก็นั่งเรือข้ามข้ามฝั่งนะฮะ ข้ามฝั่งแม่น้ำ ไป นั่งลงจากเรือเสร็จ
ก็ไปขึ้นรถ ขึ้นรถนู่นอะไรตรง นั่งรถเจ็ดกอค่ะ
เจ็ดกอ ไปฝั่งเพชรเกษมมา ฝั่งนั้นแล้วก็ไปถึงต่อเดียวค่ะ
ขาไปก่อนออกจากบ้านไปถึงปากคลอง นานแค่ไหนคะ
ก็ประมาณสามชั่วโมงชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงบนรถนี่บนรถบนเรือนี่มันหนักนะ

ขากลับขากลับเร็วกว่าไหมคะ
ก็เท่ากันนะ ยายไป

ก็ประมาณสองชั่วโมงกว่า กว่าจะไปเดินซื้อของอีกค่ะ
เดินซื้อของมาจากปากคลองมาถึงบ้านก็สองชั่วโมงกว่า
รู้ไหมว่าตัวเองหิ้วครั้งหนึ่งเวลาหิ้วซื้อของกลับมาหนักแค่ไหน
ก็ทนเอา ค่ะ ทนเอา

มาแล้วใช้ร้อยมาลัยได้กี่วันคะ
ก็บางครั้งก็สองวัน บางครั้งก็วันเดียว
แล้วแต่ มาหิ้วมา หิ้วมาสองมือ
นี่ไปกลับครั้งนึงนี่ เหมือนไปต่างจังหวัดเลยนะยาย

ไปแค่ปากคลอง สามชั่วโมง ใช่
แต่เวลาอย่างกับคนเข้าไปเที่ยวต่างจังหวัดเลยนะเนี่ย
รถติดในกรุงเทพเนี่ยเนอะเดินทาง
คุณยายแล้วพอร้อยมาลัยเสร็จคุณยายเอาจ๋า
ตอนนี้เด็กมันยังไม่เปิดเทอม

เปิดเทอมแน่นโอ้โหลำบาก
แล้ว เวลาขายร้อยเสร็จ ขายที่ไหนบ้างคะ
เดินตามซอยตามบ้าน ตามหมู่ตามอะไรเงี้ยที่เขามีหมู่เป็น
เราไม่มีหน้าร้านเราเหรอว่าเราขายตรงนี้ประจำมีไหม
ครับมีพอเสร็จแล้วกลางคืนก็มานั่งเซเว่น

ไม่ต้องเสียสตังค์

แล้วไปเหมือนตอนต้นรายการไหมคือจะมีถังอันหนึ่งร้อยเสร็จแล้วคล้องแขนไปเหรอ

ตะก้าใหญ่ค่ะใส่ไปแล้วก็แบก
ไปวันหนึ่งขายหมดทุกวันไหมคะ?
บางวันก็หมดวันพระวันโกนนะหมดวันธรรมดาก็ไม่หมดบางครั้งค่ะ วันหนึ่ง
วันหนึ่งที่ไปขายนี่ได้กำไรสักเท่าไหร่คะยาย
บางวันตอน ตอนกลางวันนี่เราวันธรรมดาได้ไม่มาก ร้อยสองร้อย ไอ้วันพระวันโกนก็ได้มากหน่อย สี่ร้อยห้าร้อย ค่ะ ได้มากหน่อย เพราะว่าคนไม่ค่อยมี อืม อ๋อ สี่ร้อยห้าร้อย
ทีนี้หลังค่ะหลังเองเนี่ยเห็นตามข่าวบอกว่าก็เพิ่งได้งานใหม่

เราได้เงินเป็นเงินเดือนหรือเราได้เป็นเงินวันครับ

กำลังจะบอกว่ามันก็อยู่ที่ประมาณค่าแรงอะเนาะค่าแรงทั่วไป

ใช่ดีไม่ได้ว่ากันแต่หมายถึงว่าพอมาบวกกับคุณยายแล้วเราก็ห่วงค่าใช้จ่ายในบ้านใช่ไหม
ก็มันก็ถ้าหมื่นหนึ่งก็ลงตัวอยู่นะพี่

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ประเด็นที่เขา พูดอยู่เป็นหลักเลยก็คือว่าเขาก็อยากเจอพ่อกับแม่แต่เขาบอกไปแล้วว่าไม่ต้องเจอเขาก็ได้อยากให้มาเจอยาย
อีกหนึ่งประเด็นก็คือว่ามีคนน่ารักนะคะบริจาคเข้าไปแต่ทางครอบครัวก็กลัวว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นเข้าใจผิดว่ามาเป็นข่าวเพื่อที่จะรับบริจาคเงินสักครู่ค่ะ
มาที่หลานชายเป็นหลักค่ะอ่าเราต้องไปเดือนพฤศจิกายนนี้ใช่ไหม

ปกติเราใช้เงินเยอะไหมหลัง ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะวันหนึ่ง เที่ยว เที่ยวไหม ไปเที่ยวดูหนัง
ไหม ก็มีบ้างแบบเวลายามที่เบื่อ ครับ ใช่ ปกติวัยรุ่น เกเรไหมยายเกเรไหม ไม่เกนะ โดดเรียนไหม ไม่เก ค่ะ
ไม่โดดนะมีเรื่องมีราวชกต่อยไหมตอน ไม่มีค่ะไม่มีประวัติเลย ไม่มีประวัติทำไมเด็กดีหรือไม่ยอมบอกยาย

คือไม่อยากให้เขารู้อะครับบางเรื่อง แต่แต่คือไม่เคยมีเรื่องมีราว
ให้ยายหนักใจ ใช่ไหมคะหลังครับหลังเรียนจบวุฒิไหนตอนนี้ ปวช ศึกษาปตรีอยู่ครับ
แล้วก็งานตอนนี้เหมือนกับเป็นงานที่เพิ่งได้ใหม่ใช่ไหมสี่ห้าวันเองใช่ไหมคะ

ไม่มีครับ

ใช้น้อย ไม่เวอร์ไม่อะไรอยู่ได้ค่ะ

แต่ทีนี้พอคนเห็นว่าลำบากเรื่องเงิน
เห็นว่าก็ได้มาหลายหมื่นเหมือนกัน
แต่กลายเป็นว่ากังวลยังไง
เรามีความกังวลเรื่องคนเขาช่วยเหลือเรื่องเงินทองยังไงคะหลัง
ก็คือว่ามันดังไปแล้วหรืออะไรอย่างนี้
อินเทอร์เน็ตจะหาว่าเรารับบริจาคอะไรอย่างนี้
แต่ผมไม่อยากรับบริจาคครับ
คือมันจะดูเหมือนยังไงอะพี่
ดังแล้วไปเอาตังค์อย่างนี้ครับ
คือผมไม่รับครับไม่ขอรับต่อไปครับ
เห็นบอกว่าจริงเลขบัญชีที่ได้มาคือยายก็ไม่รู้ด้วย
ว่าเอามาเป็นข่าว คนเขาหวังดีนะคะ
ใช่ไหมแต่พอได้เงินมากังวลอีก

ก็ไม่ต้องช่วยหรอกค่ะ
ถ้ามีทหารก็จะไปทำหลังคาบ้านให้
เขาจะมีไปทำให้จะขอให้เขาทำให้หน่อย
เราไม่มีผู้ชายทำไม่มีเงินจ้างเขา
คือขอแค่หลังคาบ้านซึ่งพี่ทหารเขาก็รับปากแล้ว
ไม่รับบริจาคเนอะ ครับ ไม่รับ

หน่อย ค่ะหนี้สินไม่มีดีใจด้วย
หลังครับคือพอเราพอเราเป็นข่าวดังขึ้นมา
มีไหมช่วงวันสองวันมีคนติดต่อมาไหมเป็นพ่อเป็นแม่

เราพยายามติดต่อกับพ่อแม่ไหม
พยายามทุกช่องทางแล้วแต่เขาไม่ติดต่อมา
คุณพ่อคุณแม่หลังไม่ได้กลับมาปีใหม่สงการ
มาเลยค่ะ อะไรก็ไม่มาเลย
มีให้เบอร์โทรศัพท์ให้ที่อยู่ส่งจดหมายอะไรบ้างไหมคะยาย

แล้วหลังครับพูดแทนอีกทีนึง

สมมุติพ่อกับแม่ดูรายการพี่อยู่ดูไทยรัฐทีวี

เขามาไม่มาไม่รู้ล่ะอยากบอกอะไรกับเขาบ้าง
ก็บอกว่าถ้าแม่ดูอยู่จริงกับพ่อนะ

แม่นามสกุลไม่เปลี่ยน
มาหายายเถอะเขารออยู่เนี่ย
ยังไงเขาก็รออยู่เขาพูดถึงทุกวัน
มาหาเขาสักครั้งก็ยังดีผมไม่ได้อยากเอาอะไรหรอกไม่ได้อยากจะมีปัญหาอะไร
แต่คือถ้าแม่ไม่ดูแลผมไม่รักผม
พ่อไม่รักผมหรืออะไรผมผมไม่ว่า

ยายเลี้ยงแม่มากลับมาดูเขาสักครั้ง

ผมก็จะไปแล้วถ้ากลับมาดูแทนผมได้ก็จะดี

ลองพูดอะไรกับลูกไหม

เขามีกระใจเขามาเองค่ะ

เขารู้รู้ดี
ว่ายังไงยังไงมีกินไม่มีกินอะไรอย่างนี้

คิดถึงทุกวันใช่ไหม

เอาละค่ะเดี๋ยวยังไงเราค่อย
ตามกันทีละก้าวทีละก้าวนะ
เพราะคนก็อยากจะช่วยเหลือเยอะนะคะ

ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็น

ทางข่าวทางอะไรมากมายเนี่ย

คุณยายค่ะเดี๋ยวยังไงเราตามกันต่อเรื่อยเนาะ

มีเวลาเตรียมตัวเก็บเงินอีกหลายเดือน

คุณค่ะ หมดเวลาของไทยขออภัยค่ะ หมดเวลาของถามตรงๆค่ะ